สบายดีหรือเปล่านะคะ ดีใจมากๆ เพราะว่าเราอยู่กับมิสเตอร์ทีมทั้ง สาม ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ติ๊กพี่เอก สวัสดี
ก็พี่ต้านะคะเท้าความกลับไปนะคะกับรายการสบายดีหรือเปล่าต้อง ถามเลยนะคะว่ายุคนั้นเป็นไงบ้างคะเพลงโอ้โหเอาจริงๆพี่ติ๊กคิดว่ามันจะดังจนถึงทุกวันนี้ไหมคะเพลงต่างๆมากมายไม่ ต้องมี คำอธิบายของพี่ ต้าหรือนู่นนั่นนี่ เลยค่ะ อะ ไม่ ไม่ อ๋อ เพลงเพลงของตัวเองใช่ไหมไม่คิดเลยค่ะ คือก็ชื่อเพลงก็ผัดกระเพราอย่างนี้ มันจะดังไหมแบ่ง แบ่งกันไปอย่างนี้แต่ดูเพลงของเพื่อนเราไม่ต้องมี คำบรรยายเพลงแบบว่าชื่อเพราะๆ ค่ะ ก็ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างพี่ต้าไม่ต้องมีคำบรรยายเป็นไงบ้างคะเพลงนี้โหฮิตมากเมื่อก่อนนี้
แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟัง demo แล้วผมคือผมชอบแล้วผมแล้วผมคาดหวังเลยว่ามันจะประสบความสำเร็จแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
เพราะว่าเพราะว่าชอบตั้งแต่ตั้งแต่ฟัง demo แล้วตั้งแต่เป็นเสียงตู้ตู้ตู้ตู้ตู้ตู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอันดับต้นๆของของห้องคาราโอเกะ
แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ห่างหายไปแต่ละคนแยกย้ายไปทำอะไรกันคะ
หลายอย่างเนาะ
ผมก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวครับไปไปไปไปทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสียง ไปไปเป็นพิธีกรไปเป็นผู้บรรยายกีฬา ไปเขียนคอลัมน์หนังสือโอ้เยอะครับผมทำอะไรเยอะ
แล้วก็แล้วก็ หลังๆนี่มันเริ่มพากย์หนังแล้วด้วย

อะไรเงี้ยฮะก็มีเล่นกับคนนู้นคนนี้แล้วก็ทำงานในห้องอัดในสตูดิโออะไรเงี้ยครับ

ไปทำร้านอาหารร้านภาคภาคภาคหนังซีรีส์สารคดี
ไปเป็นไปไปเสริมประสบการณ์ละกัน
แล้วก็แบบว่าได้ใช้สกิลการแสดงด้วย
มันมันทั้งใช้เสียงทั้งการแสดงอารมณ์ค่ะทุกอย่าง
และถ้ามีแฟนๆเดินมาทักทายว่า

มีแต่คนมาทักผมสบายดีไหมครับพี่จิ้ม
ตลกค่ะแต่ว่าก็สนุกสนานค่ะ
แล้วก็คติประจำใจค่ะที่ทำให้มิสทีน
คลองใจแฟนเพลงได้ยาวนานขนาดนี้?
แต่อัลบั้มแรกถ้าใครมีปกเทปหรืออะไร
จะมีคำหนึ่งที่จะบอกว่ามิสเตอร์ทีมเป็นนักดนตรี
ไม่ว่าจะดังหรือจะไม่ดังแล้ว
ก็ยังเป็นนักดนตรีแล้วก็ยังจะเล่นดนตรีต่อไป
และวันนี้ก็บันเทิงไทยรัฐต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ

ไม่ว่าจะดังหรือจะไม่ดังแล้ว
ก็ยังเป็นนักดนตรีแล้วก็ยังจะเล่นดนตรีต่อไป